ข่าวนี้ก็หึงแต่กว่าจะได้ความคุณผู้ชมครับ
เค้นสอบทั้งคืนเค้นสอบผู้หญิงอายุยี่สิบหกปีทั้งคืนสุดท้าย กลับลำ
กลับคำให้การบอกหนูแหละทำปืนลั่นใส่แฟนในคอนโดมิเนียมนี้
เสียชีวิตเลยครับคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้ตำรวจสภบางกรวยครับ
รับแจ้งเหตุว่ามีนายสุภสินศรีสุขอายุ ยี่สิบเก้า ปี ถูกยิงเสียชีวิตในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ที่ย่านบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ตำรวจไปที่เกิดเหตุนะครับ
ก็เห็นสภาพศพถูกนะครับถูกยิงถูกยิงเข้าที่เหนือคิ้วขวาเสียชีวิต
โดยมีนางสาวเจนจีราเขื่อนแก้วอายุยี่สิบหกปีแฟนสาวเนี่ยอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็อ้างบอกว่าฝ่ายชายยิงตัวตายครับแต่ตำรวจไม่เชื่อหรอกก็คุมตัวไปโรงพัก
ตำรวจเค้นสอบทั้งคืนเค้นสอบเจนจิลาทั้งคืนจนเจ้าตัวรับสารภาพ
บอกว่าวันเกิดเหตุเธอมีปากเสียงปากเสียงกับแฟนนุ่มเรื่องที่ภรรยาเก่าเนี่ยโทรมาหาบ่อยแล้วกันนะ
แล้วทุกครั้งที่โทรกันแฟนนุ่มเนี่ยก็จะลบประวัติการโทรแล้วลบไลน์ตลอดเลย
โมโหมีปากเสียงกันก็เลยเอ่ยปากบอกเลิก
จากนั้นแฟนนุ่มก็ถือปืนออกไปยืนที่ระเบียงแล้วเล็งมาที่เธอ
แล้วก็ปิดประตูระเบียงฝ่ายชายไม่ยอมพยายามจะเปิดประตู
จังหวะนั้นเธอบอกว่าปืนมันลั่นครับมันลั่นกระสุนเนี่ยนะฮะนะครับทะลุกระจกโดนแฟนผู้ชายอะล้มลงนะครับ
จะวางปืนไว้ที่ตัวแฟนซึ่งเธอปฏิเสธว่า
ที่วางไว้แบบนั้นไม่ได้มีการจัดฉากฆ่า
ยืนยันไม่มีเจตนาที่จะทำให้แฟนนุ่มตายครับ
คือคำกล่าวอ้างเนี่ยเขา มันค่อนข้างที่จะสับสน
แต่เขายอมรับว่าเขาเป็นคนยิง
ยิงโดยผ่านกระจกไปซึ่งรอยกระจกนั้นเป็นกระจก
รอยกระสุนที่ออกมาจากด้านในห้อง
ซึ่งก็คำให้การแล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ที่ยืนยันว่า
เป็นการยิงออกจากภายในห้องเพราะผ่านกระจกไป
รอยกระสุนนี่คือรอยที่ออกจากในห้องผ่านกระจก

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนางสาวเจนจีรานะครับ
ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็คุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง
โดยพนักงานสอบสวนนะครับคัดค้านการประกันตัว

แล้วก็จะไปรับศพที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์

เพื่อจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดกาญจนบุรีครับ ค่ะ